น้ำไหลแรงมากค่ะ

ย

ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้
สักที ข้าวของ

ฟ้า ไม่ทันสักอย่าง
ไหลแรงมากค่ะ
ตอนนี้

น้ำไหลแรงมากค่ะ

อยู่นี่นะ